ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็มีคนที่เขาร้องเรียนมาผ่านทางแฟนเพจไทยรัฐเป็นผู้หญิงนะคะ
เธอบอกว่าเธอถูกคนโหไม่รู้โรคจิตหรือเปล่าข่มขู่เธอ
บอกว่ามีภาพถ่ายตอนเธอเข้าห้องน้ำ ครับ
จะเอาภาพนี้ไปเผยแพร่ในโลกโซเทียล
สิ่งที่ต้องแลกมาเพื่อไม่ให้ไปเผยแพร่โอ้โหมันพิลึกพิลั่น
คือเธอบอกว่ามีผู้เสียหายหลายรายบางรายเนี่ยโรคจิตคนนี้บอกว่า
ให้ส่งเสียงร้องคล้ายเสียงตอนสำเร็จความไคร้ไปให้ฟัง
เพื่อแลกกับการไม่ปล่อยคลิปภาพโป๊ภาพอนาจารย์ของหญิงสาวเหล่านี้ในโลกโซเชียล ครับ
ดูสิเธอก็เลยร้องเรียนผ่านเพจของเรานะคะบอกว่าเธออยู่จังหวัดชนบุรี
แจ้งความกับตำรวจแล้วแต่ตำรวจบอกว่า
คือมันยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็เลยยังไม่สามารถดำเนินคดีกับคนโรคจิตคนนี้ได้

ตอนที่คุยกับผู้ชายโรคจิตคนนี้ค่ะ

ตอนคุยกับผู้ชายโรคจิตคนนี้
เราให้คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรา

ที่ส่งคลิปเสียงนี้มาร้องเรียนผ่านเพจไทยรัฐทีวีค่ะ
เธอเล่าให้ฟังว่าถูกผู้ชายคนนี้โทรหาเธอ
ช่วงกลางคืนวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา

ช่วงเช้าวันเสาร์ที่สามสิบพฤษภาคมโทรมาอีกสองรอบ
เธอก็ไม่ได้รับสายเพราะปิดเสียงอยู่
จากนั้นมีข้อความเด้งขึ้นมาในโทรศัพท์นะคะ
เป็นข้อความบอกว่าแค่อยากจะบอกว่าโดนถ่ายคลิปอะรู้เปล่า
เธอก็เลยส่งข้อความกลับไปว่าคลิปอะไรเธอเป็นใคร
ตะกี้ปิดเสียงโทรศัพท์ให้โทรมาใหม่ จนหัวค่ำวันเดียวกันผู้ชายคนนี้โทรไปหาเธอ
แต่เหมือนว่าโทรไม่ติดก็ส่งข้อความมาอีกว่าจะเอาแบบนี้ใช่เปล่า
หลังจากนั้นโทรไปอีกรอบ เธอรับสายค่ะ ครับ
เธอก็เลยบันทึกเสียงเอาไว้ค่ะผู้ชายคนนี้คุยกับเธอด้วยน้ำเสียง
อย่างที่คุณผู้ชมฟังไปอะค่ะ แล้วก็บอกกับเธอว่า
แอบถ่ายคลิปเธอตอนอยู่ในห้องน้ำถ้าไม่อยากให้คลิปหลุด
ต้องร้องเสียงคลางเพื่อให้ผู้ชายคนนี้สำเร็จความไคร่
ต่อไปนี้ถ้าอยากจะให้เธอร้องให้ฟังอีกเธอก็ต้องทำนะ
ไม่อย่างนั้นคลิปจะถูกปล่อยออกไปในโลกโซเชียลข่มขู่เธอแบบนี้ค่ะ
เธอบอกว่าเธอไม่เคยให้เบอร์โทรใครมั่วซั่วนะคะ
ก่อนหน้านี้เวลาเข้าร้านสะดวกซื้อ ก็เขียนชื่อเบอร์โทรเอาไว้

เพื่อความปลอดภัยทุกคนต้องให้ข้อมูลเวลาไปใช้บริการตามสถานที่ต่าง
เธอเลยสงสัยว่าคนที่ได้เบอร์ติดต่อเธอ
เป็นข้อความที่เธอเขียนเอาไว้ก่อนที่จะเข้าร้านสะดวกซื้อหรือเปล่า
ให้ร้องให้เขาฟัง
แล้วแบบถ้าเขาแบบได้ฟังแล้วอะ

เขาก็จะไม่ปล่อยคลิปนี้ให้ใครดู
แล้วการพูดจาของเขาทำตัวเหมือนเป็นคนในบริษัทที่ทำงานหนู
ซึ่งตอนแรกหนูก็เข้าใจว่าเป็นคนในที่ทำงานเหรอเออ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าถ้าไม่ทำให้เขาอะ
เขาก็จะเอาคลิปนี้ปล่อยให้บริษัทเห็น

ให้เราสำเร็จความไข้ให้เขาอะ
แล้วถ้าสมมุติว่าวันไหนที่เขาแบบต้องการอีกอะ
เขาก็จะโทรมาให้เราทำแบบนี้ให้เขา
แล้วเขาก็จะไม่ปล่อยคลิปนี้ก็จะเก็บคลิปนี้ไว้อะค่ะ
แล้วหนูก็ตัดสายแล้วก็โทรหาเพื่อน
แล้วก็แบบว่าเพื่อนก็แบบอยู่ในสายแล้วก็บันทึกเสียงคลิปนั้นไว้ให้
ตอนที่เขาพูดอะค่ะว่าให้ทำอะไรประมาณนี้
แล้วหนูก็กดวางกดวางอยู่หลายรอบ
เขาส่งข้อความมาอีกทีว่าจะเอาแบบนี้ใช่ป่ะ
แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้ติดต่อเลย
จนอีกวันหนึ่งก็มาเห็นว่ามีคนที่โดนเหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
เขาโพสต์ก็เลยไปบอกเขาว่าเนี่ยหนูก็โดนเหมือนกัน

ส่วนผู้เสียหายคนนี้ค่ะเธอก็ถูกโทรมาหาเหมือนกัน
บอกว่าถูกโทรมาหาวันที่ยี่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายที่คุยกับเธอบอกว่าให้ลงมาหาหน่อย

ผู้ชายคนนี้เรียกชื่อเธอเลยนะคะ
และรู้ข้อมูลเธอทุกอย่างว่าเธอทำอาชีพอะไร

แล้วก็บอกเหมือนกันเลยกับผู้เสียหายคนเมื่อสักครู่
บอกว่าแอบถ่ายคลิปเธอในห้องน้ำเอาไว้
ถ้าไม่ลงมาหาจะปล่อยคลิปในโลกโซเชียล
มั่นใจว่าเธอไม่เคยทำอะไรเสียหาย
เธอเลยตอบไปว่าปล่อยเลยอยากปล่อยปล่อยเลย

หลังจากนั้นเธอก็เลยบันทึกเบอร์โทรที่โทรมาหาเธอเอาไว้
ปรากฏว่าไลน์มันเด้งขึ้นมาค่ะ
ภาพโปรไฟล์ของเจ้าของเบอร์โทรที่เด้งในไลน์นะ

ก็ได้แต่ปรึกษาคนในครอบครัว
แล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
ไปไงแล้วพี่ก็แบบพี่ก็ไม่กล้าโทรแต่พี่ต้องการเมม
ก็บอกไหนดูซิเบอร์เดียวกันไหมแล้วมันเบอร์เดียวกันไง
พี่กังวลพี่ว่ามันต้องคนใกล้ตัว

สามีว่าเนี่ยถ้าถ้ามันทำกับฉันอย่างนี้
เดี๋ยวมันต้องทำกับคนอื่นแล้วก็จริงนะคะ ทีมข่าวก็ได้สอบถาม
ผู้เสียหายคนอื่นด้วยนะคะที่ถูกโทรไปข่มขู่ว่า
แอบถ่ายคลิปอะค่ะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่า
โดนโทรมาคล้ายคล้ายกันแบบเนี้ย บอกว่าเออถูกแอบถ่ายคลิป
ในห้องน้ำบ้างในหอพักบ้างในคอนโดบ้าง
ผู้ชายคนนี้ก็จะพูดเหมือนกันถ้าไม่อยากให้คลิปนี้
เผยแพร่ในโลกโซเชียลโอนเงินมาบ้างก็ขอให้ทำเสียงร้องคลาง
ผู้เสียหายทุกคนบอกว่ามั่นใจว่าตัวเองไม่มีคลิปหลุดอะไรแน่นอน
แต่ก็อยากจะรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ให้ได้
แต่ปัญหาสำคัญคือผู้ชายคนนี้เป็นใครไปเอาข้อมูลเบอร์โทรศัพท์ของผู้เสียหายเหล่านี้มาจากไหน